ไว้ในใจไม่ได้เลยก็คือทริปคชาพาพาไปมู
บอกเลยว่ามูแทบทุกวันจนวันสุดท้ายของทริปค่ะ
ก่อนกลับพี่แจ๊กกะรีนของเราก็เลยแวะล้วงกระเป๋าพิธีกรชื่อดังอย่างดีเจบุโกะ ไปล้วงกระเป๋าเขา ไม่พี่แจ๊คเนี่ยเขาขอล้วงของ เดี๋ยวเดี๋ยวล้วงกระเป๋า มิจฉาชีพนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู มิจฉาชีพนะ

พอล้วงเข้าไปอุ้ยถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญเขาก่อนกลับเขายังได้ร่วมพิธีบวงสวงใหญ่
หน้าศาลพ่อปู่ศรีสุโธเพื่อเสริมความปังเสริมความรวยอีกด้วย
จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วงเกะกะกองถ่ายสเปเชียล
สวัสดีค่ะ น้องบุ๊กโกะคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
อันดับแรกเลยขอบคุณมากนะคะมาสร้างสีสันในทริปค่ะ

ก็ได้ข่าวว่าในกระเป๋านี้มีอะไรเอ่ยคะ

แล้วก็ที่บอกเลยว่าต้องมีตลอดก็คือนี่
พกใหญ่ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ

ถ้านัดแบบหนุ่มมาคุยอย่างนี้
หนูไม่รู้ว่าเขางงไม่งงแต่เขาไม่ได้เห็นแน่

จะลื้อเอาเงินเจอพระเลยร้อนแน่
ใครจะมาขโมยเงินฉันร้อนแน่
แต่ว่าทริปนี้ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแบบพิธีใหญ่ด้วย

ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่วันนี้มาร่วมทริปกันสามสามวันสองคืน สามวันสองคืน ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐด้วย บันเทิงไทยรัฐจะไปกระชาพาพาไปมูด้วยนะ

ขอบคุณบันเติมใจรับจะไปกระชาภาพาเป็นบุญ